คุณผู้ชมคะครบร้อยวันค่ะคดีน้องชมพู่นะคะ
เด็กผู้หญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกมุกดาหาร
หายตัวไปจากบ้าน สิบเอ็ด พฤษภาคม ถูกพบว่าเสียชีวิต สิบสี่ พฤษภาคม
บนภูเหล็กไฟหนึ่งร้อยวันแล้วค่ะ
ตำรวจยังไม่ได้บอกนะคะว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่กันแน่
ครับตำรวจยังไม่ได้บอกนะคะว่าใครตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้บ้าง
แต่วันนี้ค่ะที่บ้านของน้องชมพู่ก็มีการทำบุญ
ครบร้อยวันให้กับน้องชมพู่ ลุงพลกับป้าแตนบอกกับทีมข่าวตั้งแต่แรกแล้ว ครับ
บอกว่าจะไม่ไปร่วมทำบุญด้วยแต่เดี๋ยวจะไปทำบุญให้น้องชมพู่ที่อื่น
วันอื่นเพราะกลัวว่าพ่อแม่ของน้องชมพู่หรือว่าที่บ้านของน้องชมพู่ไม่สบายใจ
อืมถ้าลุงพลกับป้าแตนไปร่วมทำบุญด้วยในวันนี้อะนะคะ ครับ
เพราะวันนี้ลุงพลกับป้าแตนเขาเข้ากรุงเทพอ๋อเลยฮะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูเพราะจะเป็นภาพของลุงพลและป้าแตนแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
นี่เหรอ เอาเหรอ โอ้โห นี่ป้าแตนนะคะ ป้าแตนกับลุงพลนะคะ
แตนแต่งหน้าทำผมใส่กระโปรงไม่เคยเห็นนะร้อยวันที่ผ่านมาที่เราทำข่าว
คดีน้องชมพู่อะ ใช่ไง คือมาออกรายการโทรทัศน์นะคะ ลุงพลก็ใส่สูตรเลย ครับ
ก็แต่งตัวครบเครื่องแต่งหน้าทำผมแต่งตัวนะคะ ครับ
เดี๋ยวเรื่องของการมาออกรายการเดี๋ยวเราค่อยเล่าให้ฟังนะคะ ครับ
เรื่องของการทำบุญร้อยวันของน้องชมพู่ด้วยที่ลุงพลกับป้าแตนบอกว่า
เดี๋ยวจะไปทำให้ที่อื่นวันอื่นเนี่ยจะไปทำที่ไหนเมื่อไหร่ยังไง
แต่อยากให้ดูภาพนี้ก่อนเพราะเชื่อว่าคุณผู้ชมไม่เคยเห็น
คุณผู้ชมที่ตามข่าวคดีน้องชมพู่มา นี่ค่ะ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับก็มาที่กรุงเทพนะครับ
วันนี้มาออกรายการโทรทัศน์นะครับมีรายการโทรทัศน์ก็เชิญมานะครับ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับครบร้อยวันการเสียชีวิต
ครบร้อยวันคดีการหายตัวไปจากบ้านของน้องชมพู่นะครับ
เด็กหญิงวัยสามขวบนะครับ คือตอนนี้เนี่ยคดี ยังไม่ได้คลี่คลายนะครับ
เพราะว่า หลักเลยก็คือว่าตำรวจก็ยังไม่ได้ระบุสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
ที่ไปเสียชีวิตอยู่ที่ภูเหล็กไฟนะครับ
หลังจากนั้นก็ถึงจะว่ากันต่อเรื่องใครเป็นคนร้ายอะไรยังไงนะ
แต่ว่าจุดเบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่ได้สรุปออกมานะครับ
วันนี้ครอบครัวน้องชมพู่นะครับพ่อแม่ตายายน้านะครับ
ญาติญาติแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะครับที่บ้านกกอกก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลครบร้อยวันให้กับน้องชมพู่
ไปที่คุณอุ๊บวิริยะก่อนนะครับวันนี้คุณอุ๊บวิริยะนะครับ
แมวมองนักปั้นดาราชื่อดังที่เคยมาที่บ้านกกอกแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ
วันนี้คุณวิริยะพงอาทหารเนี่ยมาที่บ้านกกอกด้วยนะครับเพื่อมาร่วมทำบุญครบร้อยวันของน้องชมพู่นะครับ
แต่ก่อนไปที่บ้านน้องชมพู่อันนี้เจอลุงพลก่อนนะฮะที่สนามบินสกลนครนะครับท่านผู้ชมครับ
คือก่อนที่ลุงพลจะมาที่กรุงเทพมาออกรายการโทรทัศน์เนี่ย ที่สนามบินเนี่ยเจอพี่อุ๊บวิริยะพอดี
คุณอุ๊บวิริยะก็ได้คุยกับลุงพลกับป้าแตน คุณอุ๊บเนี่ยมา ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยกำลังจะไป
เจอกันที่สนามบินสกลนครคุยกันอยู่สักสิบนาทีนะครับ
ประเด็นหลักเนี่ยก็คือคุณอุ๊บบอกว่าทาบทามลุงพลกับป้าแตน จะให้มาทำงานในวงการบันเทิง
เพราะตอนนี้มีหลายงานเหลือเกินที่ติดต่อเข้ามาผ่านทางคุณอุ๊บวิริยะ
สองคนเนี่ยค่าตัวหนึ่งหมื่นบาท
อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายนะฮะอันนี้เขาเอา หน้าลุงพลป้าแตน มาเป็นทดลองดูก่อน

มีงานเดินแบบที่ติดต่อผ่านคุณอุ๊บเข้ามาด้วย
บอกว่ามีคนติดต่อให้ลุงพลเนี่ย
ไปเดินแบบที่กรุงเทพนะ
วันที่หกกันยายนระบุคิวแล้วด้วย

แล้วก็มีรายการติดต่อผ่านคุณอุบริยะมา
ให้พาป้าแตนไปออกรายการโทรทัศน์
เป็นการร้องเพลงเงาเสียงของตายอรไทย

ตารางงานทั้งหมดเนี่ยนะครับ

เดี๋ยวก็จะจัดการอะไรให้เรียบร้อย
เดี๋ยวดูคิวให้หมดทั้งหมดเนี่ย
เดี๋ยวอุ๊บจัดให้

มาอยู่ในสังกัดไปเลย นี่ฮะ มีคิวติดต่อมาแบบเต็มไปหมดเลยก็เลย ค่ะ เอางั้นเลยนะคะ
คุยกันอยู่เนี่ยแล้วก็บอกกันไปนะครับคุณนุบอกว่าพร้อมจะเป็นที่ปรึกษาให้กับลุงพลกับป้าแตนนะครับ

แล้วก็บอกว่าไม่อยากให้มองว่า

ฉวยโอกาสจากการเสียชีวิตของหลานสาว

หรือว่ามีชื่อเสียงโด่งดัง

มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีน้องชมพู่แม้แต่น้อย

การที่มีงานวงการบันเทิงติดต่อเข้ามา

จะได้มีผลงานให้แฟนคลับของเขาได้ติดตาม

ลุงพลบอกจะได้มีผลงานให้แฟนคลับ

แล้วลุงพลก็จะได้มีรายได้ด้วย

ทำการเกษตรอะไรอยู่ในพื้นที่เนี่ย
ลุงพลเองบอกว่าไม่กังวลว่าการรับงานวงการบันเทิง
จะทำให้พ่อกับแม่น้องชมพู่

หรือคิดว่าตัวเองฉกฉวยโอกาสจากความสูญเสียในครอบครัวที่เกิดขึ้น
แต่กลับมองว่าเป็นเรื่องที่ดี
เพราะทำให้บ้านกกอกเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้น
แล้วงานที่ติดต่อเข้ามาสองสามงานเนี่ย
ก็จะมาถ่ายทำที่บ้านกกอกด้วย
ก็ยินดีครับยินดีกับสิ่งที่คุณอุบริยะท่านมอบให้
ก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสดีที่จะได้สร้างผลงานไว้
ให้คนที่เขาติดตามเราได้รู้ว่าผลงานเราเริ่มมีออกมา

เชื่อว่าทางครอบครัวแม่น้องชมพู่พ่อชมพู่
ก็น่าจะเข้าใจว่า สิ่งที่ เรากระทบอยู่
คือตอนนี้เราทางบ้านกรอกเราจะไม่มีโอกาสได้ทำงานเลยตอนนี้ครับ ไม่ได้ไม่อยาก

ให้คำแนะนำในฐานะที่ตัวเราแบบอยู่ในวงการนี้มาสามสิบกว่าปี
แต่ละงานก็เป็นหลักหมื่นสี่ห้างานได้ตั้งครึ่งแสนแล้ว

แล้วก็มีงานเดินแบบที่กรุงเทพแล้วก็ป้าแตนก็จะมีเป็นเงาเสียงอรไทย
ต่ายอรไทยที่ว่ามันเป็นโอกาสเราไม่ได้ฉวยโอกาสก็ถึงบอกลุงพลว่า
ตอนนี้เรากำลังได้อยู่และแต่ละงานไม่ได้เกี่ยวกับหลานเลยนะฮะ
มันเป็นผลงานเป็นอะไรที่เขาต้องการให้ลุงพลทำ
เรื่องนี้ก็นานาจิตตังค์นะครับ แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านนะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับป้าแตนนะครับที่คุณอุ๊บบอกว่ามีงานติดต่อเข้ามา
ให้ไปร้องเพลงเป็นเงาเสียงตายอรไทยนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเนี่ย
แตนบอกว่ายังไม่ได้ยืนยันรับปากนะว่าจะรับงานนี้
เพราะตัวเธอก็ไม่ใช่คนร้องเพลงเพราะที่วันนั้นร้องให้แฟนข่าวไทยรัฐทีวีฟังเนี่ย
เพราะว่าเปิดเนื้อร้องดูไงถ้าไม่มีเนื้อร้องป้าแตนก็คงจะร้องเพลงไม่ได้
ส่วนงานอื่นที่ติดต่อเข้ามาจะเป็นงานถ่ายแบบงานอะไรก็แล้ว
แต่เดี๋ยวคงต้องปรึกษากับลุงพลสามีก่อนว่าจะรับหรือไม่รับ

แต่ก็อย่างที่ป้าแตนเคยบอกนะฮะว่า ป้าแตนเองก็ลำบากใจนะครับ
เพราะพอเกิดคดีของหลานสาวเกิดขึ้นเนี่ย
แล้วมาในช่วงหลังที่น้องสาวเองก็ ตั้งข้อสงสัยมายังสามี
เกี่ยวกับช่วงเวลาที่หายไปในช่วงเวลาหนึ่งของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
น้องชมพู่หายตัวเนี่ยตอนนี้ป้าแตนเองก็ลำบากใจ
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะขึ้นเครื่องไปกรุงเทพเนี่ย
ก็เลยบอกกับคุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าป้าแตนกับลุงพลเนี่ยขอชี้แจงหน่อย
เผื่อใครที่ติดตามข่าวจะได้เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมครบร้อยวัน
ไม่ไปร่วมทำบุญกับครอบครัวอุทิศส่วนกุศลให้กับหลานสาว
แตนบอกก่อนจะขึ้นเครื่องไปออกรายการโทรทัศน์ที่กรุงเทพนะครับเมื่อช่วงเช้านะครับ
บอกว่าที่ไม่ได้ไปร่วมงานก็เพราะไม่อยากให้คนในครอบครัวเกิดความลำบากใจ
หากป้าแตนกับลุงพลไปแล้วทำให้ ทำให้ทุกคนรู้สึกไม่ดีก็ไม่อยากไป
แต่ส่วนตัวลุงพลกับป้าแตนจะไปทำบุญที่อื่นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่หลานสาวอย่างแน่นอน
แต่ยังไม่ได้กำหนดว่าจะไปวันไหนเมื่อไหร่ที่ไหนอะไรยังไง
เอาเป็นว่าเวลามีโอกาสก็ทำบุญให้กับน้องชมพู่เรื่อยอยู่แล้ว
เพราะเชื่อว่าหากตั้งใจทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับหลานสาวเนี่ยยังไงก็ถึงหลานสาวอย่างแน่นอน

ทำที่ไหนบุญก็ถึงหลานอยู่ดีแหละถ้าเราตั้งใจที่จะทำให้เขาอะนะ
ยังยืนยันอยู่ครับถ้าเกิดเราทางครอบครัวไปร่วมงานก็

หาโอกาสที่จะทำบุญให้น้องเรื่อย อืมนี่นะคะ
อย่างที่ลุงพลกับป้าแตนบอกบอกว่าก็เดี๋ยวจะไปทำบุญให้น้องชมพู่นั่นแหละ
แต่เดี๋ยวอาจจะไปทำที่อื่นไปทำวันอื่น
เพราะว่าวันนี้ที่บ้านของน้องชมพู่ที่เขาทำบุญร้อยวันให้กับน้องชมพู่เนี่ย
ก็กลัวว่าถ้าไปแล้วคนในบ้านไม่สบายใจก็ไม่อยากจะไปทำแบบนั้น
เพราะว่าวันนี้ลุงพลกับป้าแตนก็มากรุงเทพนะคะ ครับ
ดูบรรยากาศที่บ้านของน้องชมพู่ค่ะทำบุญร้อยวันนะคะ
ทางบ้านเนี่ยก็ได้มีการนิมนต์พระสงฆ์มาเจ็ดรูปจากวัดถ้ำภูผาแอก
และจากวัดภูหลวงมาทำบุญกันที่บ้านนะคะ
ก็มีชาวบ้านในหมู่บ้านกกอกและหมู่บ้านใกล้เคียงมาร่วมงานกันเยอะเลยค่ะ
ที่พระสงฆ์จะเริ่มสวดมนต์พ่อกับแม่ของน้องชมพู่
ครอบครัวและชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญก็นำข้าวเหนียวมาใส่บาทตามประเพณีนะคะ
จากนั้นก็ช่วยกันจัดเตรียมอาหารคาวหวานเพื่อถวายเพลร่วมกัน
แม่ของน้องชมพู่ได้เตรียมชุดสีขาวหนึ่งชุด และสีชมพูหนึ่งชุด
รองเท้าแตะ สีทาเล็บ นมเปรี้ยวสีเขียว ซึ่งเป็นสิ่งที่น้องชมพู่ชอบค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะก็เตรียมถวายพร้อมเครื่องสังขทาน
เมื่อถวายสังขทานเสร็จเนี่ยนะคะพระสงฆ์ก็สวดมนต์ทำพิธี
พ่อแม่ของน้องชมพู่กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่
หลังจากนั้นก็นำน้ำไปเทที่พื้นดินบริเวณใต้ต้นไม้หน้าบ้านนะคะ
ก็ฝากบุญไปกับพระแม่ธรณีให้กับน้องชมพู่
แม่ของน้องชมพู่พร้อมด้วยทนายรัชพลสิริสาคร
ทนายเขามาร่วมงานด้วยนะคะครับก็นำพระเครื่องไอ้ไข่จากวัด
บึงบาประภาสวัสดิ์จังหวัดปทุมธานีแจกจ่ายเป็นของที่ระลึก
ให้กับผู้ที่มาร่วมงานนี่ค่ะ คุณแม่ของน้องชมพู่บอกว่าวันนี้อธิษฐาน ครับ
บอกให้น้องชมพู่มารับผลบุญและบอกลูกว่าได้เตรียมสิ่งที่ลูกชอบมาก
มาให้ลูกด้วย เมื่อคืนก็ไม่ได้ฝันถึงน้องชมพู่นะคะ
ส่วนทางคดีแม่บอกว่าไม่กังวล ยังมั่นใจว่าตำรวจน่าจะจับคนที่ทำร้าย
และฆ่าน้องชมพู่ได้ มั่นใจการทำงานของตำรวจ
ว่าตำรวจไม่พักคดีแน่นอนก็คือตำรวจน่าจะทำงานจนกว่าจะรู้ว่า
เกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่จนกว่าจะรู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
ส่วนกรณีที่ลุงพลกับป้าแตนเข้ากรุงเทพและไปปรึกษาทนายความ
ในกรณีที่ว่าถ้าหากถูกตำรวจจับควรจะทำยังไง
แม่ของน้องชมพู่บอกว่าในเรื่องของลุงพลของป้าแตนเนี่ย
ขอไม่แสดงความคิดเห็นก็แล้วกัน
ก็บอกเหมือนทุกครั้งค่ะคือให้น้องมารับเอาผลบุญ
ให้มีความสุขให้ไปสวรรค์ให้ไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ
นมเปรี้ยวนี่คือสิ่งพิเศษที่สุดแล้ว เสื้อผ้านี่น้องจะไม่เน้นครับ
ที่อยู่กับเราคือแกใส่อะไรก็ได้แต่ว่าชุดที่ ที่ทำสังขทานไป
มีพี่คนนึงแกอยากทำให้น้องค่ะ ก็เหมือนกับว่าฝากทำบุญ
แม่ก็ไม่กังวลค่ะเพราะว่าอาจจะดูเหมือนเงียบ
แต่ว่าวันนี้ทีมตำรวจก็ยังมายังมาอยู่
อย่างตอนเก้าสิบวันก็ผ่านมาแล้วนะตอนนี้ร้อยวันแล้ว
ก็ยังเห็นตำรวจทำงานอยู่ค่ะแม่ก็ยังเชื่อมั่นในการทำงานของท่านอยู่
มันจะมีบางคดีที่ยาวนานกว่านี้ก็มีค่ะ
ยังไงแม่ก็ยังหวัง หลังจากเสร็จพิธีนะคะ
ชาวบ้านที่มาร่วมงานก็ได้ทำพิธีบายสีสู่ขวัญ
นำฝ้ายมาผูกข้อมือให้กับพ่อและแม่ของน้องชมพู่
เพื่อเป็นการรับขวัญและให้กำลังใจหลังจากที่ผ่านเรื่องร้ายกันมานะคะ
ทนายรัชพลศิริสาครประธานชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม
ก็บอกว่าวันนี้มาร่วมทำบุญให้น้องชมพู่นี่ค่ะทนายรัชพลก็มาให้กำลังใจพ่อแม่ของน้องชมพู่ด้วย
อยากให้เข้มแข็งให้เงินช่วยเหลือไปห้าพันบาทนะคะ
แล้วก็ยินดีให้ความช่วยเหลือด้านคดีความด้วยนะคะแต่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้าย
แต่ก็พร้อมให้ความช่วยเหลือทั้งสองฝ่าย ส่วนตัวมองว่าคดีน้องชมพู่เป็นคดีที่แตกต่างจากคดีที่เคยทำมา
เพราะตอนนี้ร้อยวันแล้วอะค่ะยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
ยังไม่มีการออกไม้จับ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ก็ต้องรอความคืบหน้าการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ
ทีนี้ก็ถือว่ายากครับเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยในคดีอาญาเนี่ย
ถ้าจะจับผู้ต้องหาหรือว่าคนร้ายเนี่ยครับมันจะต้องมีพยานหลักฐานที่ไปมัดตัวไง
แต่ว่าคดีสมมุติคดีนี้สมมุตินะว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วเนี่ย
แต่ถ้าไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอนะฮะมันก็ไม่สามารถที่จะเอาผิดคนร้ายได้
อย่างเช่นสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่ลุงพลเนี่ยสงสัยแล้วว่าไอ้คนคนนึงเนี่ยเป็นคนร้ายนะฮะ
ตำรวจก็ต้องไปหาพยาหลักฐานที่จะมามัดนะฮะถ้าไม่มีพยาหลักฐานเนี่ยมันไม่สามารถเอาผิดเขาได้
วันนี้ตำรวจก็มาร่วมทำบุญนะคะตำรวจชุดคลี่คลายคดีของน้องชมพู่อะค่ะ
ก็เดินทางมาร่วมทำบุญร้อยวันให้กับน้องชมพู่ด้วยค่ะ ครับวันนี้คุณอุ๊บวิริยะที่มาด้วยนี่ก็มอบเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ทำบุญครบร้อยวันอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่ให้กับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ด้วยนะฮะ ค่ะ
แล้วก็ได้พูดคุยกันอยู่นะครับ ได้ถือโอกาสขอโทษแม่น้องชมพู่นะครับ
บอกว่าเคยทำให้เกิดความเข้าใจผิดตอนที่มาครั้งแรกมาคุยเรื่องลิขสิทธิ์ซีรีส์กกอกอะ
แล้วก็เกิดความเข้าใจผิดว่าคุณอุ๊บ จะจ่ายเงินให้สามล้านบาทเป็นค่าซื้อลิขสิทธิ์ในการสร้างภาพยนตร์
ทำให้แม่น้องชมพู่ก็ถูกทัวร์ลงไปนะยืนยันว่าตอนนี้พับโครงการแล้ว
ที่จะสร้างหนังสร้างละครซีรีส์กกอกเนี่ยนะครับเพราะไม่อยากให้ครอบครัวน้องชมพู่ไม่สบายใจ
ก็เลยพับโครงการไปก่อน แม่น้องชมพู่บอกว่าก็ไม่ได้ถือโทษโกรธคุณอุ๊บนะครับ
เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นความจริงแล้วมันก็ไม่ใช่ความผิดของคุณอุ๊บ
เนื่องจากวันนั้นก็ไม่ได้คุยกันอยู่แล้วเกี่ยวกับการเสนอเงินสามล้านบาทเป็นค่าลิขสิทธิ์
จริงแล้วพี่เขาไม่ต้องขอโทษแม่ก็ได้ค่ะเพราะว่าไม่ใช่ความผิดของพี่เขา
วันนั้นเราคุยกันเข้าใจดีไม่มีการเสนอเรื่องเงินสามล้านใดทั้งสิ้น ก็ขอโทษคุณแม่ที่ทำให้ทัวร์ลงเพราะว่าครั้งที่แล้ว
แล้วเพราะว่า เราระงับที่ว่าพับโครงการแล้วเคารพในการตัดใจของคุณแม่
คือคุยกันจบเรียบร้อยมีความสุขอย่างดีแล้วนะครับ
วันนี้คุณอุ๊บเขาก็ทาบทามพ่อกับแม่น้องชมพู่นะครับ
บอกว่าคงต้องรอให้พร้อมก่อนให้สถานการณ์คลี่คลายดีขึ้นก่อน
เพราะเข้าใจว่าตอนนี้อาจจะลำบากเกี่ยวกับเรื่องการทำใจเรื่องคดีความอะไรพวกนี้นะครับ
ยืนยันว่าทั้งสองคนเนี่ย ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากให้มาร่วมงานด้วยนะครับ
ไม่ใช่ว่าให้โอกาสแก่แค่ฝั่งลุงพลป้าแตนเท่านั้นนี่คุณอุ๊บเขาบอก

แม่น้องชมพู่บอกว่าตัวเองกับสามีคงไม่ถนัดงานบันเทิงนะครับ
เพราะไม่มีความสามารถด้านนี้ขอทำงานหาเลี้ยงครอบครัวด้วยวิถีที่ตัวเองถนัดน่าจะดีที่สุด
ก็คือการเป็นเกษตรกร แต่ก็ขอขอบคุณที่คุณอุ๊บมีน้ำใจให้กับครอบครัว
เรื่องมิวสิกจริงแล้วแม่ไม่ได้อยากจะทำอะไรตอนนี้ค่ะ
คืองานของแม่งานประจำของพ่อกับแม่คือเป็นเกษตรกรเราทำไร่ทำนา
อะไรที่เราแบบทำแล้วไม่น่าจะประสบความสำเร็จหรือว่าทำแล้วเราไม่ชอบ
ขอบคุณที่ท่านยื่นโอกาสให้นะ แต่ว่าการแสดงไม่ใช่งานที่พ่อกับแม่ชอบ
ขอเลือกใช้ชีวิตแบบนี้ ค่ะเราเลือกใช้ชีวิตแบบนี้จะได้อยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวกับลูก
เอาล่ะทีนี้นะคะมาดูลุงพลกับป้าแตนนะคะตั้งแต่ช่วงต้นให้ดูภาพสวยหล่อของลุงพลและป้าแตนไปแล้ว
คราวนี้ให้ดูบรรยากาศแบบเต็มที่ลุงพลกับป้าแตนมากรุงเทพนะคะก็มาออกรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งที่เชิญลุงพลกับป้าแตนไป
นี่ค่ะ ก็สวยหล่อแบบนี้เลยคือทีมข่าวของเราก็โอ้โหติดตามนะ ตั้งแต่แบบก่อนจะเข้ารายการบันทึกเทปรายการแล้วก็ออกมาเนี่ยนะคะก็คือปกติแล้วเนี่ยเราเห็นลุงพลกับป้าแตนที่บ้านกกอก ที่มุกดาหารก็เป็นเกษตรกรทำนู่นทำ นี่ใช่ไหมคะ ครับครับ อืม
แต่พอมาออกรายการเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม คือเป็นดาราไปแล้วเป็นเซเลบริตี้ไปแล้วคนดังบ้านกกอกอะค่ะ รถตู้คันใหญ่เลยมารอรับนะคะ มีเหมือนบอดี้การ์ดอะค่ะ ครับ
ใช่ค่ะดูแลความปลอดภัยเป็นสิบคนนะคะ โอ้โห แล้วก็ทีมข่าวก็อยากจะคุยด้วยเนาะก็พยายามจะสัมภาษณ์นะคะแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์เพราะว่าทางรายการขอร้องทีมข่าวของเราว่ายังไม่ให้สัมภาษณ์นะ โอ้โห
นี่ก็นี่ พาเข้ารายการแบบนี้ แล้วก็ไม่ให้ทีมข่าวเข้าไปบันทึกภาพลุงพลกับป้าแตนที่แต่งตัวสวยหล่อแบบลุคใหม่อะค่ะ ก็ไม่อนุญาตให้บันทึกภาพก็คือได้ภาพหลังจากที่ออกอากาศถ่ายทำอะไร กันไปเรียบร้อยแล้ว คือเป็นเป็นรายการสดนะคะ นี่นะคะเ ป็นรายการสด ก็ ใอ๋อ อ๋อ ครับ อืมครับครับ ก็ อาจจะเป็นธรรมดาครับเพราะว่าเขาก็ต้อง ไปรีบแต่งเนื้อแต่ง ช่

นี่ไงคะ คือบรรยากาศแตกต่างแน่นอนแหละ

สัมภเวษีค่ะ ที่เพชรบุรีนะคะ หมอปลาก็ ครับ
มารับถึงรถเลย ใช่ค่ะ นี่ตอนไปถึงแล้ว
แต่ลงมาจากรถเป็นอีกชุดหนึ่งแล้ว
เปลี่ยนชุดมาแล้ว โอ้โห เปลี่ยนชุดแล้วค่ะ
ก็ก็ต้องยอมรับว่าลุงพลกับป้าแตนโด่งดังจริง
ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะไม่ได้ก็ไม่ได้มาทำอะไร

คนมารักใคร่อะไรก็ถือว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขา
แล้วก็มาตรการของแต่ละรายการ
เขาก็ดูแลแขกรับเชิญที่มาออกรายการแบบนั้นแหละ

อันนี้บรรยากาศที่มาเจอหมอปลานะคะ
ที่เลือกร้านนี้ก็เพราะว่ากุ้งเผาอร่อย
ลุงพลเคยบอกว่าลูกชายทั้งสองคนอยากกินกุ้ง
หมอปลาก็จัดเมนูเด็ดคือตำส้มตำสุดพิเศษ
แต่ชื่อเมนูให้หมอปลาพูดเอง

ส้มตำสูตรอะไรคะอ่า

มันเป็นแค่สูตรหมอผีขยี้พวกคนคิดไม่ดี

ก็มีถั่วมีกุ้งมีมะละกอ
เพราะว่าเป็นคนทำกับข้าว

แต่คนชื่นชอบมากเลยนะคะเวลาทำกับข้าวอะ
เพราะมันอาจจะเป็นคนทำข้าวที่ปากจัดที่สุดมั้ง

เดี๋ยวเสิร์ฟเดี๋ยวหนูไปเสิร์ฟลุงพลให้เลย

เนี่ยสูตรนี้แหละครับตั้งใจตามเลย

คุณจักรินก็ถามว่าอร่อยไหมลุงพล ค่ะ

อืมนะทุกผู้ชมครับหลังจากนั้นหมอปลาก็ตั้งใจทำพิธีให้ลุงพลนะฮะ
เพราะว่าเขาบอกว่าก็เหมือนคนในครอบครัวเข้าไปแล้วนะครับ
ก็พาไปที่วัดหนองกาทอง
ที่นี่มีพระพุทธรูปเก่าแก่หลวงพ่อสุวรรณขีด
เป็นหลวงพ่อที่หมอปลานั่งสมาธิฝึกจิตตั้งแต่อายุ๒๒
แล้วก็ในวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานะครับหมอปลาก็ได้นั่งจุดทูบนั่งสมาธิ
ตั้งจิตอธิษฐานขอให้เห็นหน้าคนที่ทำร้ายน้องชมพู่
ซึ่งหมอปลาบอกว่าวันนั้นก็เห็นนะฮะคนที่ทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิตเนี่ย
เห็นหน้าแล้วแต่ไม่ใช่ลุงพลอันนี้หมอปลาบอกนะ
ดังนั้นวันนี้ก็เลยให้ลุงพลกับป้าแตนมาจุดทูบสิบหกดอก
นั่งสมาธิสองนาทีเพื่อตั้งจิตให้เป็นกุศล
หลังจากนั้นก็ถึงช่วงพิธีกรรมสำคัญของหมอปลาก็คือ
การปล่อยปลาช่อนสามกิโลกรัมแล้วก็หอยขมแปดกิโลกรัม
เพื่อปลดปล่อยความขื่นขมในใจที่ผ่านมาหนึ่งร้อยวัน
แก่ จงสำเร็จแก่ ดวงวิญญาณของ ดวงวิญญาณของ เด็กหญิง เอ้ยชื่อเลย
อรวรรณ วงศรีชา หรือ

เป็นสิ่งที่ดีให้เขาไม่ต้องกักขังเขาไว้อะไรอย่างเงี้ย คิดไหมคะว่าทำไมหมอปลารักเราขนาดนี้ค่ะแบบใครว่ายังไงก็หมอปลาก็ยังอยู่ข้างตลอดเลย ก็ก็เชื่อว่าหมอปลาน่าจะ
สัมผัสอะไรที่เป็นความจริงได้ก็หมอปลาท่านก็ช่วยช่วยคน ไม่ใช่แค่ครอบครัวเรา
กับป้าแตนไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของหมอปลาเองนะครับ แล้วก็พาไปกราบขอพรคุณพ่อ ของหมอปลาคุณพ่อเนี่ยอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
ชื่อคุณพ่อเพิ่มนะครับเพื่อให้สินให้พรกับลุงพลกับป้าแตน
ขอให้เจริญรุ่งเรืองทำกิจการอะไรขอให้ประสบความสำเร็จนะขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกๆคน
นี่ฮะ ก็คืนนี้ลุงพลกับป้าแตนก็ยังไม่ได้กลับบ้านที่มุกดาหารนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอยู่ต่อคืนนึง
พรุ่งนี้หมอปลาบอกว่าจะพาลุงพล ไปกราบไหว้บุรพกษัตริย์ที่อุทยานราชภักดิ์

หลังจากนั้นถึงจะกลับบ้านที่บ้านกกอกที่มุกดาหาร

คุณผู้ชมคะมีประเด็นที่ไปพาดพิงคุณยายสมควรคุณยายของน้องชมพู่อะค่ะ ครับ
มีข้อความในลักษณะที่ว่ายายสมควรคุณยายของน้องชมพู่
ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
เช่นอาจจะพลั้งมือจนทำให้น้องเสียชีวิต
แล้วก็อำพลางศพในลักษณะประมาณแบบนี้นะคะ
คุณยายก็เลยเปิดใจกับทีมข่าวของเราว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงแน่นอน
คือยายเนี่ยเลี้ยงน้องชมพู่มาตั้งแต่เกิด
ไม่เคยมีสักครั้งที่ยายจะตีหลาน

หลานทุกคนยายก็ไม่เคยตี
ไม่เคยทำร้ายหลานแม้แต่ครั้งเดียว
พอยายเห็นว่ามีเพจนึง
ลงข้อมูลแบบนี้ มันเกินไป

ก็มีการปรึกษากันในครอบครัวนะคะ
ว่าถ้าทำให้ยายเสียหายเนี่ย
ยายจะแจ้งความดำเนินคดีกับเพจเพจนี้ด้วยค่ะ

ถ้า บอกว่ายายตบตี
ก็ก็ยังเพราะว่าอันนี้ถ้าพังมือค่ะ
ค่าเนี่ยมันหนักนะ

เลี้ยงหลานทุกคนสี่ห้าคนไม่เคยตี

ลูกลุงพลลูกลุงพลแต่ครั้งแรกออกมาจากท้องเขาเลยนะ
ลูกลุงพลยายเลี้ยงสองคน

วันนี้หนึ่งร้อยวันยังไม่มีการแถลงความคืบหน้าทางคดีจากตำรวจเพิ่มเติมออกมานะครับ